จะกระจกแตกหรือจะปากหักก่อนลูก

ดิฉันตอนแรกนะอ่านข่าวนี้คิดว่าเป็นนุ่ม

มาจีบสาวมาเคาะกระจกเอาดอกไม้มาให้ทุกวัน

เป็นนกแล้วเจ้านกเอี่ยงตัวนี้
มาแบบนี้เป็นประจำเลย
เอาดอกไม้มาฝากคนในบ้านคุณ

เจ้านกเอี่ยงตัวนี้จะคาบดอกไม้มาวางให้

ชายยังไม่สม่ำเสมอเท่านกเอี่ยงตัวนี้เลย เออ
พูดถึงตัวเองหรือเปล่าคะ

นกเอี่ยงยังขนาดนี้คุณผู้ชม

กระจกหรือเปล่าแล้วก็เลย คิดว่าเป็นนกอีกตัวนึงอ๋อ